นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะของโหราแซ่บ
เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้อัปเดตดวงกันไปแล้วนะคะ

ตอนนี้ คุณแม่

มอบโล่ วัยเยาจากอภิษต่อสู่พิสกาวค่ะ

เอายังไงนี่งูพิษแบบแพ็คคู่เลยอะ

ด้วยความเยาว์วัยก็ต้องให้พี่กาวต่อไปแม่จะอะไรแม่เป็นผู้ใหญ่แม่รอมาได้ทั้งชีวิตแล้วแม่ก็รอ
ต่อไปสองคนที่พรีเซนเตอร์สถานสวภาเป็นงูสองหัวอย่างนี้ค่ะงูพิษคู่เลย
สำคัญเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าอย่างกาวเนี่ยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว
อยากจะรู้จริงว่านุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้นะคะ
มีเกณฑ์ได้ถือเงินล้าน

อันนี้มีเกณฑ์ได้ถือเงินล้านมีสี่เดือนเหมือนกัน

เดือนแรกก่อนเลยมีนาคม

ต่อไปเดือนกรกฎาคม
และต่อไปเดือนพฤศจิกายน

เดือนสุดท้ายตรงกันกับเมื่อสักครู่นี้
ก็คือเดือนมกราคม
เฮียเขาเฮงจริง นี่แสดงว่าอะไรรู้ไหม
แสดงว่าได้จากคนรักด้วยแถมยังได้เงินล้านด้วย เออเลิศคือได้จากคนรักเป็นล้านล้านเลยเนาะ ต้อง ใครเขาจะให้
ทำไมพี่ทุ่มอย่างเงี้ย ใครเขาจะให้กันเป็นล้าน คิดดีดีเนาะ โอ้ อาจจะให้อย่างอื่น จะมีคุณค่าเป็นล้าน บอกว่าสี่เดือนนี้เป็นแบบเออเดือนที่ได้ถือเงินถือทองหลักล้านมาจากการลงทุนหรือว่าจากคนรักเท่านั้นนะ สำหรับเดือน

มากต่อไปเลยเดือนมีนาคม เดือนมีนาคมเนี่ยจะเด่นมากจะได้จากตัวเองความสาม
อันนี้จะได้เป็นล้านล้านแต่ก็ได้จากตัวเองอันนี้จะเป็นแนวเกี่ยวกับเรื่องของอะไร
ต่อไปคือในช่วงเดือนกรกฎาผู้ที่เกิดเดือนกรกฎาจะได้จับเงินล้าน
จากเรื่องของทรัพย์สินหรือมรดก

ส่วนเดือนต่อไปเดือนพฤศจิกายน
เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนเด่นมากที่จะได้เงินล้าน
แบบโชคฟลุกแล้วลาบลอยเก๋
อันนี้แบบไม่คาดฝันมาก่อนอยู่ดีก็ได้

วิธีเสริมดวงล่ะคะมีวิธีอย่างไรบ้างถ้าอยากจะแนะนำนะคะ
สำหรับใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ติดขัด
เงินในกระเป๋ามันหมุนไม่ทันอย่างนู้นอย่างนี้
ควรจะทำอะไรบ้าง ทำอะไรฮะ ทำแบบนี้เลย

ไก่ ไก่คู่ตัวผู้ตัวเมียของปอ
ไก่ตัวจริงมันจะไปอยู่ได้ไงล่ะไอ้นี่อภิษนี่ไม่ไหวเลย
ไก่ตัวผู้ตัวเมียจะไปไก่เงินไก่ทองไก่อะไรก็ได้

วางไก่ไว้เขาเรียกว่าไก่จิกทรัพย์
วางไว้เลยด้านหน้าแต่อย่าไปวางไว้ตรงหน้าประตูนะเตะไก่อีก
แต่ไก่ไม่ว่าเดี๋ยวไก่กลางปีกกระพือหนีไปอีก
เวลาวางเนี่ยวางอย่าให้มันเกะกะ
ก็วางไว้อย่างถ้าเกิดบ้านคนจีนนี่ง่ายๆวางตรงหน้าตี่จูเอี๊ยะ อ่าว่าว่า
คนไทยก็วางไว้หลบหน่อยก็ได้

โดยเฉพาะวางแล้วต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกหรือตะวันตก
อันนี้ไก่นี่หมายความถึงอะไรพอนึกถึงไก่
ความขยันตื่นแต่เช้า

เพราะฉะนั้นก็จะเรียกไก่เรียกทรัพย์
คือไว้ตรงจุดไหนก็ได้ที่ไม่เกะกะ
ถูกต้องแล้วหันหน้าไปทิศตะวันตกนะครับ

จัดวางอักษรจีนคำว่าฮก หรือว่าฝู

ต้องไปให้ที่เยาวราชเขียน โชคลาภให้อาเจกน่ารักน่ารักอาแปะวาดให้เป็น

ต็มนะเพราะบางทีจุ่มแบบจุ่มหลายครั้งอะ
จุ่มหลายครั้งแล้วมันไม่ชัดเอาสวยแล้วมาใส่กรอบไว้
พกแปะไว้ทางทิศเหนือตัวเดียวกันนะฮะ
ติดไว้ก็แปลว่ามีโชคลาภเข้ามา รับรองได้
อันนี้ทิศทิศอะไรนะคะ
อันนี้ทิศเหนือ หันหน้าทิศตะวันออกหรือตะวันตก แต่ถ้าเป็นไก่เป็น
อันนี้เป็นหลักของฮวงจุ้ยของปี แต่สิ่งสำคัญที่สุด คือ
ขยันทำมาหากินอ่าถูกไหม มีเงินมีทองเข้ามา ถูก

เขาไม่ค่อยจะให้ไอ้รูปปั้นไก่หรือตุ๊กตาไก่ให้อีแรงได้ไหม แล้วเราก็เอาวางแล้วก็เป็นอีแรงแย่งทรัพย์ แม่ไม่ได้อีแรงไม่กินศพ แม่ เดี๋ยวที่เข้ามา
อาจจะไม่ใช่ทรัพย์แต่จะเป็นศพ นะเพราะฉะนั้นเอาไก่ดีกว่า ไก่ผู้ไก่เมียดีไหม ก็จะ อ๋อเป็นศพแม่ ดีค่ะ
ดี โอเค ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับประเด็นแซ่บๆของพี่กาว
ได้เลยอะ ช่วงหน้าแม่ ช่วงหน้านะคะ กลับมาจะเป็นประเด็นอะไรเดี๋ยวเราคุยกันเนาะ
โอเคตอนนี้พักสักครู่ค่ะ แม่ วุ่นวายอะไรกับหนูเนี่ย มาแม่สิ ทำไมทำไมแม่